คือเขาจะส่งรายชื่อนักเตะให้แต่ละสโมสรได้พิจารณาว่า
เตะในทีมของคุณนั้นมีชื่ออยู่ในข่ายที่จะถูกเรียกติดทีมชาตินะครับ
ย้ำว่าอยู่ในข่ายยังไม่ได้ติดทีมชาติอย่างเป็นทางการ
ต้องรอประกาศในสัปดาห์หน้านะครับ
เหมือนกับให้เตรียมตัวนะครับเตรียมตัวว่าเฮ้ยเนี่ยจะมีนักเตะของพวกคุณอยู่อย่างนี้นะครับ
ก็ให้เตรียมเอกสารให้เรียบร้อยในกรณีที่ต้องเดินทางออกไปต่างแดนนะครับ
ซึ่งปัจจุบันเนี่ยนะครับณวันนี้เรายังคงออกไปอุ่นเครื่องที่ไหนไม่ได้
แต่ว่าก็ทำตามธรรมเนียมเพื่อให้นักเตะในสโมสรนั้นรู้ตัวนะครับว่าคุณอยู่ในข่าย
คือ เจ็ดถึงสิบสอง ตุลาคมนี้นะครับ
ซึ่งก็เดี๋ยวจะมีการสรุปรายชื่อทั้งหมดอีกครั้งหนึ่ง
ก่อนจะประกาศรายชื่ออย่างเป็นทางการภายในสัปดาห์หน้า
ไม่จันทร์ก็อังคารโดยประมาณการนะครับ
ก็จะเข้าแคมป์เก็บตัวที่สนามเกียรติธานีจังหวัดสมุทรปราการครับ
ส่วนความเคลื่อนไหวของฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ในรอบคัดเลือกโซนเอเชีย
ที่ในปีนี้ครับถูกเลื่อนออกไปเนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า
ระหว่างวันที่ ยี่สิบสองถึงสามสิบ มีนาคม

บอลโลกรอบคันเลือกจะกลับมาแข่งขัน
โปรแกรมของทีมไทยครับที่คาดว่าจะเจอกับอินโดนีเซียนะครับ
ก็ควรจะลงวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมปีหน้า

จะแข่งขันช่วงเดือนมิถุนายนต่อไป